ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับอย่างที่มีข่าวกันออกมาบอกว่า
ไทยจะไม่เรียกผู้เล่นจากต่างแดนมาโอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการพูดออกมาแล้วนะครับว่า
รายวัชนะครับพูดแล้วว่าจะเรียกสี่ผู้เล่นที่ค้าแข้งในต่างแดน
อีกหนึ่งคนคือกวินธรรมสัจจานันทร์ก็ประเดิมชุดใหญ่กับทางโอเอสลูเวิร์นไปแล้ว
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มาแน่นอนนะครับ
และนอกจากนี้นะครับรายวัชยังเตรียมหาผู้เล่นหน้าใหม่ฝีเท้าดีนะครับ
เอาล่ะก่อนที่จะไปลุ้นในรายการต่างๆทีมชาติไทยก็จะมีแผนงานในการเตรียมทีมด้วยนะ
ใช่ครับเก็บตัวที่ยุโรปที่ยุโรปประเทศออสเตรียนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
ซึ่งช่วงนั้นก็จะมีบรรดาทีมต่างที่เขาได้มาเล่นบอลโลก

คือจะเป็นดงของทีมยุโรปหลายทีมเรามีโอกาสแน่นอนนะครับ
ซึ่งโปรแกรมวางไว้อุ่นเครื่องกับทีมในแถบยุโรปหนึ่งเกม
รวมถึงลงทีมกับสโมสรในแถบนั้นเป็นไปได้อีกสักหนึ่งครั้ง

ไทยลีกเนี่ยจะปิดเล็กแรกพอดี ก็เป็นแผนงานในการวางทั้งปีแล้วก็ในอนาคตด้วยนะครับในการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ในทุกชุดด้วยสำหรับในปีนี้นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบมันเป็นเดิมพันที่สำคัญจริงๆของโค้ชเฮงวิทยาลากุล
รวมไปถึงทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกชุดไม่ใช่เฉพาะชุดใหญ่นะ
ใช่ครับก็ต้องติดตามกันด้วยเพราะผลงานของรายวัชเพิ่งจะต่อสัญญาไปเดี๋ยว
ก็เจอโจทย์หนักนะครับแบกรับความกดดันเหมือนกันต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ประธานเทคนิคยาวจนถึงผู้ฝึกสอนนะครับ